ส่วนลุงไข่อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับอะไรไก่ไข่นะไม่เกี่ยวนะ
ลุงไข่เป็นชาวประมงอยู่ที่แหลมตะลุมพุกปากพนังนครศรีธรรมราช
บอกว่าไม่ต้องรอไม่ต้องรอหาเลขและลอตเตอรี่
นี่แกโชคดีเลยนะคะแกไปเจออ้วกวานคุณอ้วกวานหรืออำพันธ์ทะเล
น้ำหนักร้อยกิโลกรัม แล้วจะ บอกว่ามันแพงมากนะ โอ้โ ห
กิโลหนึ่งเห็นบอกว่ามีคนมาขอซื้อกิโลละล้าน
คือมูลค่ามหาศาลมากคือถ้าใครไปเจอเนี่ยโอ้โหบุญหล่นทัพจริง
ทับไหม ทับมากทับลุงไข่มากเลยค่ะ ทับมากเลยค่ะ
ประมาณร้อยกิโลตีกลมว่ากิโลละหนึ่งล้านบาท
ร้อยล้าน ร้อยล้านต้องใช้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกี่ใบอะ โอ้โห
แต่เขาต้องไปตรวจสอบก่อนไหมว่าเนี่ยเป็นเป็นเป็นอ้วกวานของแท้จริง

เขาตรวจสอบกันเองนะแต่ว่าทางวิทยาศาสตร์
หรือ ว่า ในห้องแลบห้องปฏิบัติการเนี่ยต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ อะเดี๋ยว ว่ากันอ่าค่ะ

ชื่อจริงก็คือคุณนฤทธสุวรรณสังหรือลุงไข่อายุหกสิบปี
เป็นชาวประมงที่แหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

เช้ายี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ขณะกำลังเดินออกกำลังกายอยู่ริมชายหาดบริเวณหมู่บ้านแหลมตะลุมพุก
ก็เดินไปเจอไอ้ก้อนสีขาวเหลืองขนาดใหญ่ลอยมา
เกยชายหาดหนึ่งก้อนแล้วก็ก้อนเล็กอีกสักประมาณ สองถึงสาม ก้อน
ตอนนั้นเนี่ยลุงไข่บอกว่าแกก็ยังไม่รู้ว่ามันคือก้อนอะไร
กระทั่งญาติญาติสักประมาณ สี่ถึงห้า คนนะคะ
ช่วยกันยกเนี่ยกลับไปที่บ้านไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ทีนี้แกบอกว่าถ้าเกิดว่าจับดูมันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ค้นเลยข้อมูลจากอินเตอร์เน็ตนะคะ
ทดลองจุดไฟลนที่ก้อนดังกล่าว
พบว่าก้อนดังกล่าวมันก็จะไหลออกมาเหมือนเทียน
มีกลิ่นคาวเอาล่ะดิดนิ้วเลย
น้ำหนักรวมร้อยกิโลกรัมเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นก้อนอ้วกวาน
ที่มีขนาดใหญ่มากและหนักมากที่สุด
เท่าที่ลุงไข่แกเคยพบเจอมานะคะหลังจากที่ชาวบ้านทราบข่าว
ทำไงฮะ คุณเดาสิ จะไม่ต้องเดาอะ ยังไงคะไป ถูถูแน่นอนนะคะ
ไปดูว่ามีอะไรอยู่ในนั้นใช่ไหม แห่
ไปดูอ้วกวานที่บ้านลุงไข่แบบไม่ขาดสายเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะมีนักธุรกิจคนหนึ่งจากจังหวัดภูเก็ต
พอทราบข่าวโทรศัพท์ติดต่อเลย ขอซื้ออ้วกวาน ค่ะ
แต่ นักธุรกิจคนนี้บอกว่า
ขอตรวจพิสูจน์ผลทางหลักวิทยาศาสตร์ก่อน
มีการคัดแยกเกรดของอ้วกวานนะคะ
ยังไม่มีการตกลงกันว่าจะมีการซื้อขายนะ
ว่าเป็นอ้วกวานจริงหรือเปล่าและถ้าเกิดว่าเป็นอ้วกวานจริง
เป็นวานอ้วกวานเกรดไหนอีก แต่ละเกรดเนี่ยได้ ราคาไม่ เท่ากัน เกรดไหนอีกไม่เหมือนกัน

ลุงไข่เล่าต่อบอกว่าอยากให้หน่วยงานด้านประมงหรือว่ามหาวิทยาลัยที่มีความเชี่ยวชาญ
ช่วยตรวจสอบว่าอ้วกวานที่เจอเป็นอ้วกวานชนิดใดกันแน่
และหลังจากนี้ก็จะไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สภ.ปากพนัง
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวมันอาจจะศูนย์หายหรืออาจจะโดนขโมยได้

มีตั้งหลายก้อนเนี่ยก้อนใหญ่หนึ่งก้อนก้อนเล็กสองถึงสามก้อนค่ะ

ขอขอตรงนี้กันเลยนะคะเมื่อสักครู่เห็นมีการนำไฟแช็กไปลน
ก็น่าจะเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะว่าใช่หรือไม่อย่างไร
ใช่หรือไม่ใช่แต่ก็แสดงความยินดีเบื้องต้นด้วยแล้วกันนะคะ ค่ะ